เรื่องราวของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น

ประมาณกลางปีหน้าจะมีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งครับ

ก็ได้รับการเปิดเผยจากคุณเทียนชัยพิสิทวุฒินันท์
ผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศของนครหลวงโปรโมชั่น
โดยไม่ต้องไปตัดเชือกกับนักชกคนอื่นนะครับ
ซึ่งสาเหตุก็เพราะว่าศรีสะเกษเนี่ยมีชื่อเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของสภามวยโลกอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ผ่านการครองเข็มขัดแชมป์รุ่นนี้มาถึงสองครั้ง
และก็ยังชกไฟล์บังคับมาติดต่อกันตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับไล่
การชนะคะแนนโรมันกอนซาเลสและชนะน็อกโรมันกอนซาเลสอีกทีหนึ่ง
รวมไปถึงการชกกับฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้าอีก สอง ครั้งนะครับ
ก็เท่ากับว่าชกไฟล์บังคับมาสี่ครั้งก็เลยทำให้ไม่ต้องไปต่อย
เพื่อที่จะมาชิงแชมป์อีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับตรงนี้

การพบกันของฟรานซิสโกเอสตราด้ากับคาลิดยาไฟเนี่ย

แต่ว่าเอสตราด้าบอกว่าบาดเจ็บที่มือนะครับ

ส่วนศรีสะเกดเนี่ยถ้าจะได้ชกชิงแชมป์ก็น่าจะเป็นช่วงกลางปีนะครับ
วันนี้ก็มีคลิปของฮวนฟรานซิโกเอสตราดาออกมานะครับ
บอกว่าให้ศรีสะเกดตั้งใจซ้อมเพราะว่าจะได้เจอกันแน่
เขามั่นใจว่าเขาจะชนะคลิตยาไฟได้ในการชกช่วงต้นปีหน้านะครับ

ก็ลุ้นว่าใครชนะแล้วก็มาเจอศรีสะเกษเรานะครับ ครับ